จะทานจิ้มจุ่มจะทานข้าวจี่ให้อร่อย
ต้องมีซีอิ๊วขาวหรือว่ามีซอสจิ้มอย่างนี้ เพิ่มรส
ถูกต้องเพราะฉะนั้นจะพาไปที่ระนองนะคะ
เขามีวิธีการทำซีอิ๊วขาวแบบโบราณ
สไตล์สูตรจีนดั้งเดิมที่ทำกันมาเกือบร้อยปีค่ะ
กระบวนการของการทำซีอิ๊วกว่าจะได้หนึ่งขวด

ติดตามไปได้นะคะกับคุณวัชรีดวงใสค่ะ
ที่เห็นวางอยู่เรียงรายนี้นะคะ

ซึ่งเป็นกรรมวิธีหนึ่งในการผลิตซีอิ๊วขาวค่ะ
วันนี้เราจะมาดูขั้นตอนการทำซีอิ๊วขาวตรานกแก้วแบบโบราณ
ที่สืบทอดกันมากว่า หนึ่งร้อย ปีที่จังหวัดระนองค่ะ
การหมักซีอิ๊วขาวของที่นี่จะใช้กรรมวิธีแบบผสมผสานภูมิปัญญาจากคนโบราณ โดยใช้แสงแดดค่ะ
การหมักในโอ่งดินแบบนี้จะช่วยในการถ่ายเทอากาศและคงอุณหภูมิไว้
เพราะการใช้ถังสแตนเลสอาจทำให้รสชาติของซีอิ๊วเปลี่ยนแปลงได้
โอ่งดินที่นี่บางใบอายุหลายสิบปีเลยค่ะ
ส่วนกรรมวิธีการทำเริ่มจากนำถั่วเหลืองไปต้ม และหมักเชื้อราด้วยแป้งสาลี เป็นตัวเร่งปฏิกิริยา
เรียกว่ากระบวนการโคจิก่อนนำไปใส่โอ่งและหมักด้วยเกลือทะเล
เกลือเนี่ยจะมีผลมีผลกับการหมักถั่วก็คือจะทำให้เกิดความเค็ม
เกิดการดองแล้วเกิดการที่ทำให้น้ำถั่วเนี่ยเกิดคลายน้ำถั่วออกมาจากเมล็ดถั่ว นะครับ
น้ำซีอิ๊วเนี่ยจะค่อยๆออกมา ยิ่งเราใช้ระยะเวลาในการหมัก ได้นานเท่าไหร่
ซีอิ๊วที่ออกมาก็จะมีรสชาติเข้มข้นมากเท่านั้นนะครับ
จากนั้นนำถั่วไปต้มโดยใช้ไม้ฟืน ผสมกับน้ำตาลไหม้ประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงครึ่ง โดยไม่ได้นำกากน้ำตาลมาผสม
เพราะการทำแบบนี้จะทำให้ได้ซีอิ๊วที่ผลิตจากธรรมชาติ ไม่ใช้สารแต่งสี แต่งกลิ่นและรสชาติค่ะ
จากนั้นนำซีอิ๊วไปตากแดดเพื่อคายกากน้ำตาลออกมา โดยโอ่งที่หมักถั่วเหลืองนี้จะตากไว้กลางแดดให้
และหมักจนได้ที่ เมื่อเวลาแดดร้อนก็จะเปิดฝาโอ่งไว้ ส่วนช่วงเวลากลางคืนหรือหน้าฝนก็จะปิดฝากันน้ำและน้ำค้างลงอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ
ภายในโอ่งบางใบก็สามารถนำไปประกอบอาหารได้เลย โดยเฉพาะใบนี้แหละค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่า
ลองชิมรสชาติดูนะครับ มันจะไม่เค็มสักเดียวแต่มันจะมีความมันๆหวานๆอยู่ในตัวนะครับ

รสชาติดีทีเดียวเลยค่ะ มันๆหวานๆไม่เค็มมาก
ข้อดีของการหมักแบบธรรมชาติคือน้ำมันในถั่วเหลืองจะคายตัวออกมาได้มากกว่า และมีคุณภาพที่ดีกว่าการใช้กรดเกลือ
แต่ข้อเสียของการผลิตแบบนี้คือต้องใช้ระยะเวลานานและไม่สามารถผลิตได้ในปริมาณมาก
กว่าจะได้ซีอิ๊วขาวหนึ่งขวดต้องใช้เวลานานร่วม สี่ถึงห้า เดือน
ซีอิ๊วขาวที่นี่จะมีประวัติยาวนานเกือบ หนึ่งร้อย ปี มีต้นกำเนิดมาจากประเทศจีน
โดยสมัยนั้นประเทศจีนมีสงครามกลางเมือง ครอบครัวตระกูลฮกเกี้ยนครอบครัวหนึ่ง ได้นั่งเรือสำเภาอพยพไปอยู่ที่จังหวัดพังงา ชุมพรและระนองตามลำดับ
ด้วยความที่ครอบครัวนี้ทำขนมขายประกอบกับมีความรู้เรื่องการหมักซีอิ๊วจึงเริ่มหมักซีอิ๊วไว้ใช้เอง
จากนั้นเริ่มนำไปแจกญาติพี่น้องและคนละแวกใกล้เคียง จนมีคนขอแบ่งซื้อใส่ภาชนะต่างๆ จากนั้นจึงเริ่มหันมาหมักน้ำซีอิ๊วขายตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาค่ะ
อธิศักดิ์อธิคมทายาทรุ่นที่สี่ยืนยันว่าแม้จะผ่านไปหลายสิบปีแล้วแต่ยังคงใช้กรรมวิธีการทำแบบโบราณที่สืบต่อกันมาโดยไม่ผิดเพี้ยน
ให้ความสำคัญในเรื่องกระบวนการของธรรมชาติ ผสมผสานกับภูมิปัญญาของคนโบราณ จนกลายเป็นซีอิ๊วขาวที่มีรสชาติอร่อย ปลอดภัย และใช้กรรมวิธีการทำจากธรรมชาติเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
วัชรีดวงใส ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน